ทีนี้ดูเรื่องของนกเอี่ยงกันหน่อย

แล้วมันส่งเสียงดังแล้วมันขับถ่าย

วิธียังไงที่จะไล่นกเอี่ยงได้
คราวนี้เทศบาลเขาไปได้ข้อมูลมา
แล้วเขาทำแบบนี้เดี๋ยวขอฟังเสียงด้วยเลยคุณผู้ชม
แบบนี้ค่ะวิธีการไล่นกเอี่ยงค่ะ
โอ้โหตอนแรกเนี่ยดิฉันนึกว่าเสียงมันจะดังกว่านี้คุณสืบสกุล

จุดพลุจุดดอกไม้ไฟจุดประทัด
ไม่ได้จะเข้าดาวน์นะจ๊ะจะไล่นกเอี่ยงจ้า

เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ชุมชนไงแยกไฟแดง
ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
มันไปติดไม้ติดสายไฟเดี๋ยวนั่นเห็นไหม
แต่เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองเนี่ย ใช่ไหม
ใช่คือเขาบอกว่าเป็นการไล่ฝูงนกเอี่ยง
มันมาเกาะตามสายไฟหน้าตึกแถวตรงอาคารพาณิชย์ตรงนี้
เสียงมันก็ดังไม่ใช่แค่เสียงดังอย่างเดียว
คือมันก็ขับถ่ายแล้วมันก็เลอะเทอะตามตึกไปหมดเลย
ที่ทางเท้าถนนถนนเนี่ยก็มีแต่มูลของนกเอี่ยง
ทีนี้ค่ะทางรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง

เขาบอกแบบนี้บอกว่ามีคนแนะนำมา
บอกว่าให้จุดพลุจุดดอกไม้ไฟจุดประทัดเนี่ย
เพื่อไล่นกเอี่ยงก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วช่วงแรกแบบที่คุณผู้ชมเห็นภาพ

บินหนีไปแต่มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้ทางทางรองนายกเทศเขาบอกว่าจะ
จุดประทัดจุดประทัดไล่เนี่ยสามเวลาคุณ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อนที่สายไฟนี่คือนกเอี่ยงทั้งหมดใช่ไหม

คือมันหนีไปแล้วมันก็กลับมามันหนีไปมันก็บินกลับมา
คือกำลังคิดว่าที่ชาวบ้านเขารำคาญเสียงนกเอี่ยง
กับเสียงประทัดที่แบบจุดสามเวลา
อันไหนมันจะน่ารำคาญกว่ากันหรือเปล่า ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะประทัดนะคุณแต่ว่าผมกลัวเรื่องฟืนไฟ ไฟไหม้อะนะ ฟืนไฟใช่ไหม ก็เลยถามว่าเอ๊ะจะทำแบบนี้จะทำนานขนาดไหนเขาบอกว่าจะจุดพวกพลุดอกไม้ไฟประทัดเนี่ยสิบห้าวันวันละสามเวลา
นะแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาสรุปผลค่ะ

แต่ที่แน่ขอบคุณก่อนเจ้าของอาคารพาณิชย
ที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะร้านรวงต่างเนี่ย
เขาเอาตังค์มามอบให้เป็นทุนในการซื้อ
พลุดอกไม้ไฟมาไล่ฝูงนกเอี่ยง

เขาทำความสะอาดพวกพื้นพวกมูลนก
แล้วก็จะฉีดพ่นพวกยาฆ่าเชื้อในพื้นเอ่อ

คือเขาลดเรื่องของความเดือดร้อนนะนะ

เมื่อก่อนอาจจะมีต้นไม้เป็นที่อาศัยของมัน
พอไม่มีมันก็ยึดอยู่ที่เดิม

แล้วก็รอดูสิบห้าวันหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ